Pardon? เจาะแจ๊ริม
จอ โอ้โห
มันก็มีกันทุกคนล่ะค่ะ
วิรกรรมแสบปนหาตอนเด็ก
อย่างน้องเมย่าปังไม่ไหว

ให้พี่ป้าน้าอาได้หากันทุกวัน

ออกลีลาทำห้าวนะไอ้เต้าพริกขี้หนู
ดูดูยกแข้งยกขา

เล่นเอาเพื่อนรักสิคะ
น้องหมามองตาปริบแต่ยังไม่ทันหาย
งงลูกพี่เมย่าก็ก้มตัวลง

ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะคุณพี่

ที่แท้ก็หยอกเล่นกับน้องหมา
เมย่ายังอ่อนโยนน่ารักเสมอนะคะ
แถมยังหาได้ใจ